เรื่องของการขึ้นรถกันหน่อยเออปกติเราจะเคยเห็น
แท็กซี่เขาจะมีปัญหากับแท็กซี่เรื่องของการแย่งผู้โดยสาร ใช่
วินมอเตอร์ไซค์ก็จะมีปัญหากับวินมอไซค์ด้วยกันเอง หรือบางทีมีปัญหากับไรเดอร์
เออเอออะไรอย่างเงี้ยที่โทรเรียกแกรปเกิบอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์มีปัญหากับแท็กซี่นะคะ ลองดูค่ะ มันที่สาธารณะ
นะที่ถนนหลวงนั่นน่ะเขาเดินมาเรียกผมอยู่เนี่ยจริงๆมันไล่เขาไม่ให้ผมไป ตรงนี้คือไม่มีที่ของใครครับบอกให้ใครจะรับใครอะไรได้หมดพี่ แต่ถ้าวินมอไซค์ด้วยกันอะเออนะพอคุยได้เพราะวินด้วยกัน เดี๋ยวผมจ่ายค่าวินให้รถป้าเองเดี๋ยวป้า
นั่งมอไซค์เข้าไปไปจอดนู่นเขาเก็บกี่บาท เขาเก็บกี่บาท เอาเก็บกี่บาท เดี๋ยวจ่ายให้เอง แหมงงละสิงงละสิงงเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
นี่คือมีผู้โดยสารท่านหนึ่งนะเธอก็ไปยืนอยู่หน้าวิน
ค่ะ แล้วเธอไปโบกแท็กซี่ อ่าหน้าวินหน้าวิน หน้าวิน
ยืนหน้าวินแล้วโบกแท็กซี่ปรากฏจังหวะยังไม่ทันขึ้นรถ
วินเดินปรีเข้ามาเลยค่ะเถียงกันกับคนขับแท็กซี่
มีข้อความไว้อย่างนี้ด้วยดูปัญหาเดิมที่จะแก้กันตรงไหน
สิทธิของผู้บริโภคคืออะไร
หมายถึงว่าผู้บริโภคมีสิทธิ์จะเรียกอะไรก็ได้
ใช่ไหม เลือกได้ใช่ไหมแต่อันนี้คือความคิดเห็นมันก็แตกเหมือนกันนะ
บางคนเขาจะบอกว่าถ้าเกิดคุณจะเรียกแท็กซี่
คุณก็ควรที่จะเขยิบไปไกลวินหน่อย

คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ที่เรากำลังจะเล่าอยู่เนี่ย

เพราะว่ากลัวมีปัญหาและเคยเห็นข่าวแล้วก็เลยกลัวค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้น่าจะเกิดขึ้น
แถววัดชมนิมิตรถนนสุขสวัสดิ์สมุทรปราการ

คนวิพากษ์วิจารณ์กันเพียบนะ
หลายคนก็บอกว่าพี่วินพฤติกรรมแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ

ว่าเขาอยากจะนั่งวินหรือว่าเขาอยากจะขึ้นแท็กซี่หรือบางคนก็บอกว่าอะถ้าเป็นแบบนี้สงสัยคงต้องเดินไป

จุดนี้ไว้ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์เท่านั้น

เดี๋ยวถ่ายมาให้ผมผ่านบ่อยนะ
ไม่รู้ว่ามันสามารถห้ามได้หรือเปล่า